ไปดูไทยลีกกันหน่อยนะครับที่ปิดซีซั่นไปนะครับ
หลายทีมก็มีการเสริมทัพแล้วก็เตรียมทีม

แล้วก็นักเตะบางคนนะครับที่เป็นนักเตะไทยแน่นอนนะครับ
พอว่างแบบนี้ก็ต้องมีการบวชทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ครับ
หนึ่งในนั้นก็มีพีรพัฒนชยานะครับ
ก็ได้เลิกเข้าวิธีอุปสมบทนะครับ
ที่วัดโบดโก่งธนูจังหวัดลบบุรีครับเมื่อวานนี้
โดยจะเข้าศึกษาพระธรรมวินัยนะครับ
เป็นเวลาสิบเอ็ดวันได้รับฉายา
ก็แปลว่าผู้มีความรู้สูงส่งนะครับ
ด้านพระบาทก็บอกว่าการบวชครั้งนี้
ก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำมาหลายปีแล้ว
คุณพ่อเนี่ยก็ล่วงรับไปตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนร่วมชาติ
ทั้งทีมชาติไทยแล้วก็สโมสรมาร่วมงานครับข้างนะครับ
ธีรทรบุญมาทันอดิษรพรมรักธนบูลเกษารัฐ
ธิริพันธ์พ่วงจันทร์รวมถึงสรวัตรเดชมิตร
ที่ตอนนี้กำลังบวชเป็นพระพิสุทธิเช่นเดียวกัน

ก็เข้าพิธีเมื่อสองสัปดาห์ก่อนครับ
ส่วนความเคลื่อนไหว